คุณผู้ชมครับตามเพิ่มกันต่อหน่อยนะฮะ
เรื่องของในบอยสอนสุวีในบอยสอนสุวีที่ถูกเพจดังแหม่มโพดำเปิดเผยเรื่องราวว่า
โอ้โห ในยามที่เขาหาหน้ากากอนามัยกันแทบไม่ได้
ช่วงของโควิดสิบเก้าระบาดเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยแพงเหลือเกินหน้ากากอนามัยเนี่ยนะฮะ
ในคนนี้ไปมีเป็นเยอะแยะได้ยังไงใช่ไหมเป็นล้านอะนะโพสต์ของตัวเอง
บางทีเนี่ยในคลิปเนี่ยบอกโอ้โหผมต้องการผมมีอยู่เนี่ยสองร้อยล้าน
ล้านชิ้นเดี๋ยวจะส่งไปจีนหรือว่าใครต้องการบอกผมมาเลย
เนี่ยฮะคลิปเนี้ย เขาถูกควบคุมตัวไปแล้วแล้วก็บอกว่าทั้งหลายทั้งแหล่
ที่เขาโพสต์จะเป็นคลิปเป็นภาพอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันเป็นที่อื่น เขาไม่มีหรอก
เขาก็เป็นแค่ในหน้าคนกลางคนนึงเขาก็ทำเพื่อจะให้ดูว่าตัวเองเนี่ย
โอ้โหน่าเชื่อถือ เขาอ้างคำว่ารู้เท่าไม่ถึงการ อืมเนี่ยฮะ
แม่ ทั้งชื่อนามสกุล อ่านยากดีเหลือเกินเดี๋ยวมีแผนผังไหม ขึ้นมาให้ดูหน่อยนะครับ
แล้วก็ไปอ้างเขาดาราเขาไปแจ้งความกันหมดแล้วนะครับ
นายพิตินันรักเอียดนะก็ไปถ่ายคลิปถ่ายภาพคู่กับเขามีบัตรผู้ติดตามรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
จนต้องออกมาเคลียร์กันเนี่ยนะครับ มีภาพถ่ายคู่กับนายพันยศอัครอมรพงศ์
ประธานยุทธศาสตร์พรรคภราดรภาพ ซึ่งมีบริษัทเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพสินคงสินค้าหน้ากากอนามัย เดี๋ยวไล่แกะรอยกันต่ออีกนะครับ

แล้วบอกว่าพร้อมส่งนะ ก็คือวันที่สองมีนาคมที่ผ่านมา
บอกว่าขายราคาชิ้นละสิบสี่บาท ซึ่งมีกล่องหน้ากากอนามัยสีเขียว
นี่ฮะทำให้มีคำถามตามมาว่าสินค้าที่อ้างถึงเป็นของบริษัทนี้ใช่หรือไม่
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปที่ที่อยู่เลยนะฮะตามที่อยู่

หรือว่าทำกิจการอะไรยังไง
แล้วก็มีประกาศที่ปิดเอาไว้บอกว่า
ห้ามถ่ายภาพนิ่งและบันทึกวีดีโอ

ไม่รู้จะโดนข้อหาชำเรืองทรัพย์หรือเปล่า มีเหรอข้อหาเนี้ย
ก็ได้โทรไปถามนะฮะตามเบอร์โทรในบริษัทนะครับ
ทราบว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่จากกรมการค้าภายในมาตรวจสอบแล้วนะครับ
ในบริษัทเป็นการตรวจสอบตามกระบวนการตามปกติ
หลังจากที่มีการออกประกาศควบคุมราคา ของกระทรวงพาณิชย์นะครับ
เกี่ยวกับหน้ากากอนามัยนะครับก็มากำกับดูแลตามขั้นตอนกระบวนการผลิตหน้ากากอนามัย
ส่วนการให้สัมภาษณ์ของในบอยนะฮะหลังถูกตำรวจค้นบ้านที่ชนบุรี
ได้ไปให้ปากคำกับตำรวจเมื่อวานนี้เรื่องการกักตุนหน้ากากอนามัย
ที่เขาบอกว่าเขาก็แค่โม้ว่ามีสองร้อยล้านชิ้น
คือสองร้อยล้านชิ้นคนก็ไม่ได้ไปมองตรงจุดนั้นหรอก
โอ้โหถ้าคุณมีสองร้อยล้านชิ้นคุณต้องกักตุลกี่เดือนอะกว่าจะได้ถึงอะ
แต่คุณกักตุลจริงหรือเปล่า คุณมีกี่แสนกี่ล้านชิ้นเนี่ยไอ้สอง
ล้านชิ้นมันอาจจะแบบโอ้โหเป็นตัวเลขเวอร์เนี่ย
แต่เมื่อวานเขาก็บอกเขาบอกว่าเขาเป็นแค่ในหน้าทำไปเพราะรู้เท่าไม่ถึงการ
แค่ต้องการสร้างความน่าเชื่อถือในการทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการขายหน้ากากอนามัยเท่านั้น
ทำไมคุณบอยถึงได้ตัดสินใจทำอย่างนั้นในเมื่อ ผมรู้เท่าไม่ถึงการครับขอประทาน
โทษทีครับสื่อมวลชนทุกท่านครับผมบอกตรงครับ
ไปหรือเปล่าในเมื่อภาวะมันอยู่ในภาวะหน้าสิ่วหน้าขวานอย่างนี้แล้วคุณมาอ้างว่า ตรง

เจตนาการที่คุณไปโฆษณาหรือว่าไปไลฟ์สดหน้าโรงงานหรือไปที่ที่ ผมต้องการ

ลูกค้าครับแค่นั้นเองครับ แล้วคุณตั้งใจจะหลอกไหมก็ในเมื่อคุณไม่มีของอะ ผม

ผู้ช่วยครับคือวันนั้นครับคือเขา
ผมผมเข้าไปหาเพื่อนผม

ตรงนั้นอีกทีหนึ่งแล้วผมก็คือเข้าไปทักทายครับ

เป็นล้านชิ้นครับไปถามนายหน้าในกรุงเทพทั้งหมดเลยครับว่าไม่เคยเห็นใครมีของเป็นล้านชิ้น

ได้พูดเอาไว้นะครับ

บอกว่ายืนยันว่ายังไงก็ต้องเอา
โทษกับนายบอยให้ถึงที่สุดนะฮะและจะเอาโทษเอาผิดกับคนที่เกี่ยวข้องด้วย
อย่างน้อยก็ต้องมีข้อหาหลอกลวงช่อโกง ไม่มีของจริงไหมเขามีของจริงไหม ก็ไม่มีก็ต้องลงโทษ ได้ที่ก็นี่เขาฟ้องอีกหกฟ้องไปแล้วมั้ง
ให้ไปดำเนินการตามกฎหมายกำลังดำเนินการฟ้องอยู่นะฟ้องทุกคน เพราะมันผิดอยู่แล้วพรบคอมพิวเตอร์ก็ผิดนะหลอกลวง ฉ้อโกงหลอกลวงมันมีคดีอาญาเยอะอีกเยอะแยะนะแจ้งเตือน
แล้วมันมีโทษไหมมีโทษไหมจ๊ะพรบคอมมีโทษไหมจับคุกมีไหมปรับมีไหมมี

บอยสอนสุวีนี่เขามีหลักแหล่งอยู่ที่พัทยาจังหวัดชนบุรีนะฮะ
แล้วก็เคยโพสต์ภาพถ่ายตัวเองกับตำรวจในพื้นที่สพนปลือ
เพราะว่าเขาเป็นคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจสพนปลือ
หรือที่เรียกว่ากตตรก็จะตั้งภาคเอกชนประชาชนอะไรเข้ามาร่วมด้วยนะครับ
พอทำให้เสื่อมเสียแบบนี้มีการถ่ายภาพไปโพสต์นู่นนี่นั่น
ปลดออกเรียบร้อยแล้วนะครับจะไปอ้างอะไรอีกไม่ได้แล้วนะครับ
ส่วนตัวในบอยเองตั้งแต่เมื่อวานนี้นะฮะที่ตำรวจได้คุมตัวไปเนี่ย
ไปที่บ้านของนายบอยที่จังหวัดชนบุรี
ตลอดทั้งวันนี้ก็ไม่เจอนะฮะ ก็มีน้องสาวของนายบอยมาที่บ้านเอาข้าวมาสองกล่อง อ่าบอกว่าเอามาให้ลูกชายกับลูกสาวของนายบอยอ่าแล้วก็ยังไม่รู้เลยว่าตอนนี้ อืม
พี่ชายอยู่ที่ไหนค่ะนี่ฮะเพราะว่าพี่ชายไม่ได้มานอนที่บ้าน
ไม่ได้ติดต่อกันเลยอ่าส่วนแฟนสาวของพี่ชายที่ชื่อแป้ง
ก็ไม่ได้เข้ามาที่บ้านนะฮะรอปภของหมู่บ้านบอกว่า
ตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงวันนี้ในบอยยังไม่ได้มาที่หมู่บ้านจริง
นะฮะ ส่วนนางสาวแป้งแฟนของในบอยนะครับ
เราได้ข้อมูลว่าที่ตำรวจมาตรวจค้นบ้านเมื่อวาน
ไปไปมาถูกจับไปด้วยนะฮะแต่ไม่เกี่ยวกับเรื่องหน้ากากอนามัย
แต่ว่าเธอมีหมายจับของศาลแขวงจังหวัดพัทยา
ลงวันที่เก้ากันยายนปีหกสองข้อหาร่วมกันเปิดสถานบริการ
ไม่เป็นไปตามเวลาที่กฎหมายกำหนดนี่ก็เลยโดน

คุณศักดิ์สิทธิ์ก็เลยไปซิเอ๊ะร้านอยู่ไหนนะฮะ
ร้านอยู่ริมหาดจอมเทียนนะครับเป็นร้านอาหารและดนตรีสดขนาดใหญ่นะครับ
ติดกับโรงแรมหรูอ่าแต่ว่าทางร้านเขาบอกว่า
บอยกับนางสาวแป้งไม่ได้เป็นเจ้าของที่นี่แล้วนะฮะ
ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกันแล้ว ต้องตามต่อแล้วก็ขยายผลต่อนะคะ
มีหน้ากากอนามัยอยู่ในสต๊อกของตัวเองมากน้อยขนาดไหน
ตกลงแล้วเขารู้จักกับในบอยจริงหรือเปล่า

เราไปขยายผลในส่วนของนายพันยศอัคระอมรพงศ์ค่ะ
ประธานยุทธศาสตร์ภักดิ์พระราดรภาพ
คนนี้ค่ะมีภาพคู่กับในบอยนะคะ
บอยอ้างว่าอ๋อเนี่ยเป็นเจ้าของโรงงานนำเข้าหน้ากากอนามัย
เขามีตึกแถวหนองแขมใช้เป็นสำนักงานของบริษัทไทยเฮลท์
ถาบันพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการไทยจีน
เป็นสถานที่ที่ในบอยไปถ่ายคลิปวิดีโอค่ะ
ที่บอกว่าเนี่ยมีสต๊อกหน้ากากอนามัยเป็นภาพลังยกรังขึ้นรถอะไรแบบนี้นะคะ

ก็คือสถานที่ตรงนี้แหละเราเลยไปคุยกับนายพันยศมา
เขาบอกว่าถามว่ารู้จักกับในบอยไหมก็รู้จักค่ะ
รู้จักผ่านผู้ใหญ่คนนึงนี่ภาพนี้ค่ะ
คือคลิปนี้ที่ในบอยถ่ายเนี่ยค่ะคือที่นี่
ที่นี่ค่ะเขายอมรับว่าคือที่นี่ค่ะ
บริษัทไทยเฮลต์ตรงนี้ตึกแถวแถวหนองแขมอะค่ะ
นายพันยศบอกว่ารู้จักแค่ไม่ถึงเดือนค่ะ
บอยไปปรึกษาเกี่ยวกับการจัดหาหน้ากากอนามัย
ส่วนคลิปวิดีโอที่ในบอยถ่ายเอาไว้คลิปนี้
ที่บอกว่าโอ้โหมีหน้ากากอนามัยสองร้อยล้านชิ้นอะไรเนี่ยนะ
นายพันยศบอกว่ามีไม่ถึงค่ะ
มีไหมมีแต่ไม่ได้มีสองร้อยล้านชิ้น
อาคารไทยเฮลท์ไม่ใช่โกดังอย่าใช้คำว่าโกดัง
เป็นบ้านและออฟฟิศของตัวนายพันยศเอง
เป็นแค่สถานที่แลกเปลี่ยนการซื้อขายเท่านั้น
นายพันยศก็บอกว่าตัวเองเป็นตัวกลางเหมือนกัน
เป็นตัวกลางในการประสานงานเรื่องของหน้ากากอนามัย
ส่วนที่เห็นกล่องหน้ากากอนามัยยี่ห้อไทยเฮลท์
ชื่อเหมือนกับบริษัทของตัวเอง
จริงแล้วเป็นแค่แพ็คเกจจิ้งที่ออกแบบมาขาย
ให้กับคนซื้อคนขายเท่านั้นเหมือนกับเป็นคนกลางเป็นพ่อค้าคนกลาง ครับ
ก็เป็นเรื่องปกติครับที่คนทำหน้าที่ในหน้า
หรือต้องการที่จะพรีเซนต์ตัวเองว่าตัวเองเป็นนักขายที่เก่งกาดกว่าคนอื่นนะครับ
หรือว่าเป็นการตลาดในส่วนตัวของเขานะครับ
แต่เพียงแค่ว่าเขาผิดตรงที่ว่าเอาไปเอาไปโพสต์นะครับมันก็เลยดูเหมือนกับว่าเป็นการนำนำข้อความเท็จนะครับ
หรือว่าสิ่งที่ไม่เป็นความจริงเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
บางคนมีสินค้าแต่ว่าไม่มีแพ็คเกจจิ้งที่ดีนะครับ
ทำให้บางทีไปจำหน่ายไม่ได้สินค้าติดมือหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็แนะนำนะครับ
คือเรื่องนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องทำให้กระจ่าง ทำให้ประชาชนไม่คาใจ ใช่ค่ะ อื
ล้านสองแสนกว่าชิ้น จัดสรรปันส่วน
แบบนี้แบบนั้นแบบนี้แต่ไอ้พวกเนี้ยที่เราเห็นเห็นอยู่
เนี่ยตามสังคมออนไลน์ตามโพสต์ตามความต้องการ
ตามคลิปอะไรแบบนี้เหมือนกับกรณีในบอยเอามาจากไหน
ใช่มีอยู่จริงไหมเอามาจากไหนแล้วซื้อขายกันจริงไหม
เอามาจากต่างประเทศนำเข้ามาหรือว่าคุณไปผลิตที่ไหนอะไรยังไง
ก็รัฐบาลบอกว่าเนี่ยวันละล้านสองยังแทบไม่พอไม่พอไม่ใช่แทบไม่พอไม่พอ
คอแล้วเนี่ยคุณไปเอาไว้ที่ไหนเอามาจากไหนยังไง
แล้วมีจำนวนขนาดไหนกันแน่ก็ต้องตรวจสอบนะคะ เดี๋ยวเราตาม